ของการที่อยากให้ทางภาครัฐเอง
หรือว่าที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนเนี่ย
ออกมาชี้ให้ชัดเลยว่าการผสมสูตรวัคซีน

มันอันตรายหรือไม่อันตรายอย่างไร

คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
แล้วรอฉีดเข็มสอง
ก็คงจะต้องสับสนกับข่าวที่ปรากฏในวันนี้
ข่าวที่หนึ่งก็คืออนามัยโลก ชี้เสี่ยงอันตราย เตือนฉีดวัคซีนไข้
ข่าวที่สองอดีตอธิบดีในกระทรวงสาธารณสุข
ตอนนี้เป็นสสเสรีรวมไทยคือหมอเรวัตวิลุสเวศ
หมอเรวัตซัดคนไม่ใช่หนูทดลอง
ข่าวที่สาม หมอไทยสวนองค์การอนามัยโลกปมวัคซีน
ยันฉีดสูตรผสมกระตุ้นภูมิได้ดี
ข่าวที่สี่ ศิริราชเห็นด้วย ฉีดวัคซีนไข้
สกัดกลายพันธุ์ ไม่สนอนามัยโลกเตือน
ท่านเห็นไหมครับว่านี่เป็นข่าวที่ทำให้
คนที่เขาฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มหนึ่งไปแล้วงงงว่า

ถ้าลองไล่เลียงดูข่าวที่หนึ่ง
องค์การอนามัยโลกเตือนก่อน
คือถ้าดูในรายละเอียดเนี่ย
อย่าดูผ่านผ่านนะองค์การอนามัยโลกที่ว่านี้
ไม่ใช่คำเตือนจากสถาบันองค์การอนามัยโลก

แต่เป็นความเห็นของคนคนหนึ่งในองค์กรนี้
เขาชื่อดรสมยาสวามีนาทัน
ตำแหน่งเขาเป็นหัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์ขององค์การอนามัยโลก
เขาเตือนว่ามันเป็นเทรนด์ที่ค่อนข้างอันตรายในตอนนี้
เพราะเรายังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะสนับสนุนการจับคู่วัคซีนต่างชนิด

ถ้าหากผู้คนในประเทศต่างตัดสินใจกันเอง
ว่าจะฉีดยี่ห้อไหนสลับเข็มกัน
มันอาจจะสร้างความปั่นป่วนได้

ถ้าแปลความก็คือเธอเตือนไปถึงการตัดสินใจกันเองในหมู่ของประชาชน
เพราะหลายประเทศที่ผู้คนเดินเข้าไปคลินิกเข้าไปร้านขายยา
ก็เลือกฉีดวัคซีนกันเองได้
เตือนไปถึงคนที่จะเลือกฉีดวัคซีนกันเอง

แล้วก็หยิบท่อนนี้มาพาดหัวอย่างที่เห็น
แต่ว่าช่วงท้ายที่เธอพูดในธรรมนองว่า
แต่ถ้าการตัดสินใจนั้นเป็นการตัดสินใจโดยระบบสาธารณสุขของประเทศนั้น
อันนี้ถือว่าไม่มีปัญหา
หมายถึงว่าได้ผ่านการพิจารณากลั่นกรองข้อมูลจากการวิจัยรอบครอบ
จากระบบสาธารณสุขของประเทศนั้นแล้ว

ก็มีคนเป็นหมอใหญ่สองคนที่ออกมาอธิบายเรื่องนี้ให้เราคลายความกังวล
คนหนึ่งก็คือคุณหมอยงศาสตราจารย์นายแพทยงผู้วรวรรณ
คนที่สองคือคุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทย์ศิริราช
เอาประเด็นจากหมอยงก่อน
หมอยงเนี่ยท่านอธิบายยาวแต่ผมสรุปว่า
ข้อมูลที่ศึกษาทดลองแล้วคือการฉีดไข้มีภูมิคุ้มกันภูมิต้านทางสูงกว่า
แล้วหมอยงก็ถามตอบคำถามว่าแล้วมันอันตรายไหม
บอกว่าได้ศึกษาจากที่ฉีดวัคซีนไข้ หนึ่งพันสองร้อย คนแล้ว
ไม่มีใครมีอาการข้างเคียงรุนแรง

เราไม่ได้เป็นคนแรกที่ฉีด

ศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภา
คณะบดีแพทย์ศิริราชเนี่ย
ท่านบอกว่าการฉีดวัคซีนสลับชนิดหรือไข้ชนิดกันในต่างประเทศ
การศึกษา ประเทศไทยก็มีการศึกษา
ในโรงเรียนแพทย์ สี่ห้า แห่ง รวมถึงศิริราชด้วย คาดว่าผลจะออกมาเร็วๆนี้ว่า
การฉีดจับคู่ตัวไหนกับตัวไหนดีที่สุด ซึ่งระยะเวลาอันใกล้นี้เดลต้าจะเพิ่มเป็น
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครอบคลุมประเทศเหมือนที่อื่น
นี่คือความเห็นจากสองหมอใหญ่ ซึ่งน่าจะทำให้คนที่ได้รับการฉีดไข้
สบายใจขึ้นว่ามันไม่มีอันตรายเหมือนที่อ่านจากหัวข่าวนะ
ฝ่ายบริหารสองคน พลเอกประยุทธ์นายก ท่านบอกว่าเรื่องดังกล่าวให้หมอเป็นผู้ตัดสินใจ
แล้วให้นำข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก มาประกอบการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนด้วย
นี่ความเห็นนายก ความเห็นรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทิน
บอกว่าให้คณะกรรมการโรคติดต่อเป็นผู้พิจารณาเรื่องนี้
แล้วในนั้นไม่ได้มีแค่หมอในกระทรวงอย่างเดียวนะ แต่มีหมอจากหลายภาคส่วนอยู่ในคณะกรรมการโรคติดต่อด้วย
ฉะนั้นถ้าฟังตามนี้มันก็น่าจะจบนะครับ มันก็น่าจะจบ
แต่ว่าที่มันจะมีปัญหาคือเมื่อกี้ที่ดูในข่าว หลายจังหวัดตัดสินใจไม่เหมือนกันครับ
บางจังหวัดเดินหน้าฉีดตามเดิม
ฉบับตัดสินใจตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อบอก

เขาจะต้องตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานอะไรล่ะครับอันนี้ยุ่งหน่อย
ทีนี้ถัดมาคำถามที่จะมีตามมาคือ
ปริมาณจำนวนวัคซีนของสองยี่ห้อที่จะนำมาฉีดไข้
ขณะนี้ตัวเลขมันไม่สอดคล้องกันครับ
ลองดูตัวเลขวัคซีนที่เรามีในมือตอนนี้
เมื่อเร็วนี้รัฐบาลจีนมอบให้ฟรีอีกหนึ่งล้านโดส

อีกสิบล้านเก้าแสนโดส

เรามีอยู่ยี่สิบล้านเก้าแสนโดส
คำถามคือมันจะเกินความต้องการไหมล่ะครับ
ในเมื่อเราฉีดเอามาแค่มาฉีดเพียงเข็มเดียว
เนี่ยเราเตรียมไว้เพื่อฉีดคนละสองเข็มสองโดส

สำคัญที่ว่าวัคซีนที่เอามาฉีดไข้เข็มสองคือแอตร่า
แอสตราเซเนกาที่ต้องการแทนเนี่ย
มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวถูกไหมครับ
เพราะมันหายไปเท่าตัวก็จะเพิ่มมาอีกเท่าตัวแล้วมันจะขาดมือ
ประเด็นคือจะผลิตไม่ทันส่งมอบไม่ทัน
แล้วมันจะเกิดสภาพตัวหนึ่งมีมากเกิน
ตัวหนึ่งมีไม่พอแล้วจะทำยังไง
นี่ก็เป็นการบ้านที่จะต้องแก้ไขตามมา
ขีดเส้นใต้วันนี้ที่ต้องย้ำคือการหาวัคซีนมาให้พอ

และเร่งฉีดกันให้มากอันนี้สำคัญที่สุด
เราไม่อยากเห็นข่าวแบบนี้ครับ ข่าวแบบนี้คือข่าวที่
เขาโพสต์มาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศพล้น

จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยมีมากขึ้น
ทำให้เราเริ่มมีปัญหากับความพอเพียง

เพิ่มสำหรับการนี้อีกสองตู้แล้วครับ
เขาบอกว่าเรื่องทำนองนี้ไม่ควรจะบอก
ออกไปต่อสาธารณะ แต่การที่เราแจ้งเรื่องนี้ให้ทราบ
ก็เป็นความตั้งใจที่จะบอกเล่าความเป็นจริง ที่พวกเรากำลังเผชิญกันอยู่
ให้ทุกทุกฝ่ายทราบ และให้เตรียมรับมือกับสถานการณ์เลวร้ายที่จะเกิดขึ้น
กับระบบสาธารณสุขของเราในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้
แต่ที่นี่เราก็ไม่ได้นิ่งเฉยรอรับสถานการณ์ด้วยการเตรียมคอนเทนเนอร์เพียงรอไว้เท่านั้นนะครับ
เพื่อเตรียมรบแตกหักครั้งสุดท้ายในสัปดาห์สองสัปดาห์
ด้วยเหมือนกัน นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นจริง
แล้วก็เชื่อว่าสภาพแบบนี้ เดี๋ยวก็จะต้องเกิดกับโรงพยาบาลอื่นตามมาอีก
มาเร็วมามากเท่าไหร่ฉีดได้เร็วฉีดได้มากเท่าไหร่
จะหยุดยั้งไม่ให้ภาพเหล่านี้ปรากฏเร็วขึ้นเท่านั้น
ปิดท้ายสำหรับประชาชนอย่างเราเรานะครับ ระยะที่รอวัคซีนเพิ่มเติม
เรารอฉีดวัคซีนสิ่งที่จะช่วยทำให้สถานการณ์บรรเทาลง
มีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ คือกลัวให้มากที่สุด
ระวังให้มากที่สุด มันจะเป็นสายพันธุ์ไหน
จะมีอิทธิฤทธิระบาดเร็วแค่ไหน ถ้าเรากลัวให้มาก
และระวังให้มากมันทำอะไรเราไม่ได้
มันไม่มีขาเดินมาหาเราเว้นแต่ว่าเราเสี่ยงไปหามัน
เกมนี้คนขี้กลัว รอด คนประมาทตาย
วันนี้เห็นตัวเลขที่สบคจะแถลง
เก้าพันสามร้อยสิบเจ็ดศพ สิบเจ็ดคน
ติดเชื้อใหม่นะครับแล้วเสียชีวิตอีกแปดสิบเจ็ด
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

ก็ย้ำนะคนขี้กลัวรอดคนประมาทตายนะฮะ
แล้วก็เราอยู่ในสถานการณ์การจัดการวัคซีน
ในภาวะที่วัคซีนมีจำกัด